กรณีที่นายอาชียะขอให้ตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ตรวจสอบตำรวจหลายฝ่ายนะครับ
ร่วมกันทุจริตช่วยเหลือเอมมี่อาเมรียจาขอบให้หลุดคดีค้ายาในชั้นศาล
ขอให้เปลี่ยนตัวตำรวจสายไหมที่อยู่ในคณะกรรมการสอบสวนด้วย
รวมถึงออกมาปล่อยคลิปเสียง
เรียกเงินสี่ห้าแสนเนี่ยนะฮะ
รวมถึงเรื่องของคลิปเสียงต่างนานา

ทนายตั้มทนายตั้มที่เป็นคนที่ทำคดีให้กับเอมมี่ แล้วก็
ออกมาแถลงข่าวก่อนหน้านี้
ทนายตั้มออกมาสวนกลับอาชียะเลยปมคดีเอมมี่
ถ้าร้องเรียนแล้วตำรวจไม่ผิดคุณรับผิดชอบด้วย
โอ้เรื่องราวความขัดแย้งของทั้งคู่เนี่ยนะ
มันมีเรื่องของขดงคดีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ

หลังจากที่นายอาชียะเรืองรัตนพงศ์
เข้าร้องเรียนต่อพลตำรวจโทชานเทพเสสเว

พบหลักฐานการวิ่งเต้นคดี
ช่วยเหลือนางสาวอามาเรียจาคอปหรือว่าเอมมี่
ให้ไม่ถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติด
โดยเชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนาย
ร่วมกับทนายคนดังเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง

หลุดพ้นในคดีค้ายาเสพติดในชั้นศาล
ซึ่งเอมมี่โดนแค่คดีเสพยาเสพติดนะครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ทนายตั้มออกมาเคลื่อนไหว
ทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลิธิทีมงานทนายประชาชน
พร้อมด้วยเอมมี่อามาเรียจาคอป

นำกล่องนำรังบรรจุเอกสาร
ที่ไปขอคัดถ่ายมาจากศาล

เข้ายื่นต่อพลตำรวจตรีสมพงศ์ชิงดวง
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
เพื่อให้ตรวจสอบในเรื่องที่ถูกกล่าวหานะครับ
ตอนนี้พลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวง

ทนายตั้มมาก็ยื่นให้รองพบชนนะครับ

การทำหน้าที่เป็นทนายความให้กับเอมมี่

แต่เป็นการต่อสู้ด้วยกระบวนการกฎหมาย

ไม่กังวลอะไรเลยทนายตั้มบอกแบบนี้นะครับ

และไม่รู้สึกหนักใจอะไรทั้งสิ้น

แต่หากเรื่องนี้มีการตรวจสอบแล้ว
พบว่าไม่เป็นความจริงตามที่ถูกกล่าวหา

นายอาชียะรับผิดชอบนะครับ
เพราะทำให้สังคมเกิดความเคลือบแคลงสงสัย

เรื่องของนายชะยะกับทนายตั้มเนี่ย
เป็นปัญหามาตั้งแต่ตอนที่คุณเอมมี่ถูกปล่อยตัว

แล้วก็นายอาชียะก็โพสต์ข้อความ

โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะเห็นว่าเป็นทนายดี

ใช่ว่าเป็นทนายตั้มทำคดีให้เอมมี่

พี่น้องสองคนนี้กลายเป็นไม่ถูกกัน

เราจะเห็นสองคนอยู่หน้าสื่อบ่อยในคดีดังหลายคดีนะ
คดีหวย สามสิบ ล้านยังดีกันอยู่เลยเกี่ยวก้อยกันอยู่เลย

แล้วก็กลายเป็นลุกลามมาถึงตอนนี้นะครับ
นายตั้มบอกว่าส่วนกรณีที่อีกฝ่าย
อ้างว่ามีหลักฐานการโอนเงินหลายล้านบาทนั้น
ยืนยันว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง

ฟังเสียงทนายตั้มฮะ ก็อยากจะเรียกร้องนะครับทางตำรวจ เจ้าที่คนไหนเคยรับเงินจากผมหรือแม่เอมี่เนี่ยออกมายืนยันเลยนะครับถ้าเกิดเรามีหลักฐานชัดๆ
ตายแน่นอนนะแต่มันไม่มีครับไม่เคยมีการโอนเงินให้ใครทั้งสิ้นนะครับ
ตำรวจตำรวจเนี่ยที่ทำคดีนี้แม้แต่ตอนก่อนที่เรื่องจะเกิดนะครับ
ตอนที่กำลังสู้คดีอยู่เขายังไม่อยากคุยกับผมเลยนะครับ
เพราะว่าคดีนี้อย่าลืมว่าเป็นคดีดารานะครับที่ถูกจับได้เป็นคดีที่สำคัญ
แล้วสื่อเนี่ยต้องให้ความสนใจอยู่แล้วไม่มีตำรวจคนไหนกล้าหรอกครับ
ไม่มีความหนักใจเลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าคนร้องเรียนมั่นใจตัวเองมีหลักฐานสำคัญจริง
ถ้าเกิดผลออกมาแล้วมันไม่มีการที่ตำรวจไปทุจริต
ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับก็อยากจะเรียกร้องนะครับ
ทางตำรวจที่เสียหายทางอายการที่เสียหายนะครับ
ก็คงจะต้องมีการเอาเรื่องเอาราวเขาแล้วแหละนะครับเพราะว่าออกมาทำให้สังคมเนี่ยนะครับ
เคลือบแคลงสงสัยในกระบวนการยุติธรรมนะครับว่าถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงขึ้นมา
เสียหายไปแล้ว แล้ววันนี้คนอาจจะถามว่าแล้วแล้วผมไม่ได้ร้องเรียนผม
ผมมาทำไมนะครับผมเป็นทนายของเอมมี่นะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับ
ถ้าเกิดว่ามีการวิ่งเต้นคดีมันก็ต้องมากระทบกับคดีของเอมมี่และผม
ซึ่งเป็นทนายความนะครับวันนี้เราจึงนำพยานหลักฐานต่างเนี่ย
มาให้กับทางบชนนะครับได้ตรวจสอบเลยไม่ต้องไปคัดเลยนะครับ
แล้วหลักฐานตรงนี้รับรองสำเนาถูกต้องทุกแผ่นโดยสารสถิตยุติธรรมนะครับ
ก็ขอให้สังคมตัดสินเองแล้วกันครับว่าที่เขาออกมาเนี่ยต้องการอะไรกันแน่นะครับ
ผมไม่อยากจะไปวิจารณ์หรอกว่าเขามีปัญหาส่วนตัวอะไรกับผมหรือเปล่านะครับ
ให้ให้สังคมตัดสินกันเองดีกว่าว่าการกระทำของคนนี้ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ครับสองคนนี้เขาไม่พูดถึงชื่อกันนะเขาบอกคนโน้นคนนี้คนนั่นอะไรนะ
รู้กันนะคะส่วนคนนี้แล้วกันนะคนนี้คือนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ยนะคะ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมก็นำหลักฐานมายื่นเพิ่มเติมนะคะ
ก็มีทั้งนิติวิทยาศาสตร์พยานบุคคลด้วยแต่ก็ยังไม่ขอเปิดเผยหรือว่าระบุรายละเอียดอะไร
ซึ่งหลักฐานบางส่วนเนี่ยนายอาชริยะบอกว่าได้ส่งมอบให้กับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลไปแล้ว
มั่นใจเลยบอกว่าจะสามารถเอาผิดผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้อย่างแน่นอน
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าคดีนี้น่าจะมีการแบ่งหน้าที่กันทำเพื่อช่วยให้เอมี่นั้นได้รับโทษน้อยที่สุดจากผู้ค้าเป็นผู้เสพ
โทษมันต่างกันนะคะก็ยืนยันด้วยบอกว่าไม่ใช่เป็นการกันแกล้งหรือเป็นเรื่องส่วนตัวเลยนะ
ไม่มีความส่วนตัวมาเกี่ยวข้องดูกันไปตามพยานหลักฐานทั้งหมดต้องทำเพื่อความถูกต้องยุติธรรม
เพราะว่านายอัจฉริยะเนี่ยได้เฝ้าติดตามพฤติกรรมของทนายตั้มมาหลายเดือนละ
เขาบอกว่าถ้าหากไม่ใช่เรื่องจริงคุณอัจฉริยะเองก็พร้อมจะรับผิดชอบนะ
แต่ถ้าหากมันไม่มีมูลเนี่ยทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็คงไม่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบหรอก
ฟังเสียงของนายอัจฉริยะกันค่ะ ผมเฝ้าติดตามพฤติกรรมของเขามาโดยตลอดระยะเวลาหลายเดือน ผมผมกลั่นแกล้ง
ผมต้องรับผิดชอบไง ถ้าเกิดไม่จริงผมต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว คนอย่างผมทำอะไรผมรับผิดชอบผมลูกผู้ชายพออยู่แล้วทำทุกเรื่องผมรับผิดชอบหมดนะครับ ตอนนี้หลายฝ่ายกำลังมองว่ามันเป็นปัญหาระหว่างของคุณอัจฉริยะกับทนายคนนั้นหรือเปล่า อ๋อไม่ไม่ใช่ครับ ผมทำเพื่อความถูกต้อง
การที่เรานะครับเราไม่ทำเรื่องยาเสพติด
ยาเสพติดนี่เป็นเรื่องของบ่อนทำลายชาติอยู่แล้วทุกคนต้องรู้
ดังนั้นเนี่ยถ้าคนที่ทำผิดกฎหมายก็ต้องรับโทษตามกฎหมายนะครับ
อย่างนั้นคนมีเงินวิ่งเต้นก็ไม่ต้องรับโทษตามกฎหมายถูกไหม
คดียาเสพติดเนี่ยเป็นคดีที่ถือว่าบ่อนทำลายชาติ
คนที่รับเงินคดียาเสพติดแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่ทำลายชาติบ้านเมือง
แต่นั่นเราไม่ปล่อยอยู่แล้วครับไม่ใช่เกี่ยวเรื่องส่วนตัวนะครับอันนี้บอกเลย
ผมไม่เคยมีเรื่องส่วนตัวนะครับอันนี้พูดตรงเลยว่าทุกอย่างเราทำตามพยานหลักฐาน
แล้วก็มีการช่วยเหลือผู้ต้องหาคือคนที่หนึ่งนะครับ
โดยมีการจ้างตำรวจ มาทำเรื่องร้อยทับสอง ล่วงหน้าแล้ว
ระดับสองคือจะให้ลดโทษ เป็นการรับประกันล่วงหน้าว่า
ถ้าคุณรับสารภาพคนเดียวนะครับก็จะได้ร้อยทับสอง
หลักฐานเรามีชัดเจนนะครับเรามีทั้ง ผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ที่เคยเป็นทนายความ
เพราะคดีนี้มีการเลิกจ้างทนายความหลายคนนะครับ
ซึ่งสำนวนการสอบสวนเนี่ยนะครับ ทนายความคนแรกเนี่ยนะครับ
คนที่สองเนี่ยเขาจะเห็นทั้งหมดนะครับ
เมื่อเวลาไปเบิกความก็จะเห็นเลยว่าคนที่มาเบิกความก็มีการเลือกคนมาโดยเฉพาะ
สิ่งที่น่าแปลกใจคือพนักงานสอบสวนทำไมถึงไม่ได้ขึ้นเบิกความในศาล
เท่ากับว่าตอนนี้นะครับทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยก็เผยแพร่คลิปเสียงออกมาสองคลิปแล้วนะคุณนะฮะ
ก็ความยาว สาม นาทีกว่านะครับก็สองคลิปที่ออกมาคือออกมาเมื่อวานนี้นะครับ
ก็บอกว่ามีการหลอกผู้เสียหายเพียงกระดาษแผ่นเดียวเรียกค่าใช้จ่าย เจ็ดแสน บาท แต่ขอเบิกก่อน ห้าแสน บาท
สุดท้ายทำไม่ได้จริงอะไรเนี่ยฮะแล้วก็ไม่ยืนยันว่าเป็นเสียงใครลองฟังแล้วพิจารณากันเอาเองแล้วกันนะครับ
สองคลิป และหลังจากนั้นนะครับก็มีการตอบผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียล
เกี่ยวกับเรื่องของการที่คุณอาชียะเนี่ยออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ แล้วก็มีคนในโลกโซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์คุณอาชียะนะฮะว่า
เอ้าทำไมล่ะทำไมถึงต้องมาจับจ้องเรื่องนี้นะครับเรื่องส่วนตัวจะสาวไส้กันทำไมทำไมต้องทำกันขนาดนี้
คุณอาชญาเขาก็ตอบมาแบบนี้บอกว่าถ้าโลกสวยขนาดนี้เชิญไปวิ่งเล่นที่ทุ่งลาเวนเดอร์นะครับเราไม่ได้กล่าวถึงใครเป็นเพียงการยื่นเรื่องให้ตรวจสอบเฉย
และเรื่องยาเสพติดจัดเป็นอาชญากรรมที่บ่อนทำลายประเทศชาติ คนผิดต้องได้รับการลงโทษตามกฎหมาย หรือจะรอจนลูกหลานของคุณติดยาเสพติดก่อนก็ไม่ว่ากันนะครับ
คนก็มาถามทำไมไม่ไปช่วยเหลือคดีไม่ไปดูคดีเสือดำเรื่องนาฬิกาอะไรล่ะ
แล้วก็มาสอใส่เกือกอะไรเรื่องคนอื่นทำไมเนี่ยคุณอาชญาเขาก็ตอบตรงๆโต้งกันไปเลยนะ
ทางทีมงานก็ตอบตรงเลยบอกว่าขออภัยคุณผู้ชมใช้คำนี้
เขาบอกแบบนี้นะครับ ใช่ ก็ดุเดือดนะคะ มีการ
ทางด้านของตำรวจเองนะครับ
กองบัญชาการตำรวจนครบานท่านรองเนี่ย
รับเรื่องไว้ทั้งสองฝ่ายนะครับ
ก็บอกกับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่า
ขณะนี้ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริง
ส่วนเอกสารหรือหลักฐานต่างที่ทั้งนายอาชียะและก็ทนายสิทธายื่นเข้ามา
จะรับไว้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
และยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
ติดตามกันต่อก็ไม่รู้ว่าวันนี้นะ
ในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม

หรือจะมีอะไรออกมาเด็ดอีกหรือเปล่า
เขาก็มีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารอยู่อย่างต่อเนื่องนะ
ว่าจะเป็นเรื่องของการสาวไส้เรื่องส่วนตัวข้อมูลต่าง

แต่ว่าเช้านี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวนะ
เพราะว่าคลิปสุดท้ายที่ทิ้งไว้เมื่อวานเนี่ย
ประมาณสักเที่ยงกว่าเกือบบ่ายแล้วคือคลิปที่สองนะครับ

ตอนเย็นไม่ใช่บ่ายสี่โมงเย็นนะคลิปที่สอง

ตามความเคลื่อนไหวกันต่อนะคะ